ส่วนทีมวอเล็กบอลหญิงนะครับหลายคนก็ต้องกักตัวที่บ้านเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ซึ่งหลายคนเนี่ยก็อยากจะร่วมกันในการรณรงค์นะครับให้หยุดอยู่บ้านนะครับเพื่อปลอดเชื้อครับ
คนแรกก็คือนุสราต้อมคำนะครับมือเซตทีมชาติไทยอยู่ในช่วงของการพักอยู่บ้านก็มีการโพสต์ ไอ จี เชิญชวนให้คนไทย อยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ออกกำลังกายด้วยเพื่อเป็นการ save ตัวเองและก็คนอื่นๆครับเช่นเดียวกันกับเบื้อมจิตถินขาวมีการโพสต์ ไอ จี นะครับพร้อมกับติดแฮชแท็กนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติพร้อม